ทำไงดีอะผมว่าทุกคนเคยใช้อะ
จะใช้ตรงจุดไหนเท่านั้นแหละไอ้ทางเรื่องของดอนเมือง

โอ้โห แล้วคราวนี้คือพอขาเข้าไปติด
แล้วแบบพอเห็นพาดหัวข่าวตอนแรกว่าขาขาด
คือหวาดเสียวมากนะคุณผู้ชมนี่ดูสิ เนี่ย
นี่เราจำลองเหตุการณ์นะเพราะจริงแล้วกล้องวงจรปิด
มันอยู่ไกลมองไม่เห็นใกล้แบบนี้หรอก

คือยังไงดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ล้อมันชนก่อน ทำให้มันเกิดแรงสั่นสะเทือน ครับ
แล้วก็ขาพี่ผู้หญิงเข้ามาสะดุดอีกทีนึง
ทำให้บันไดมันยุบลงไปหรือยังไงคุณผู้ชม
คิดเห็นเป็นยังไงเพราะว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีกล้องวงจรปิด
ครับ แล้วดูดิตั้งแต่หัวเข่า คือจากการ
ชี้แจงเขาบอกว่ามีวงจรปิดแต่ว่าจังหวะที่คุณผู้หญิงเขาสะดุดตรงนั้นน่ะแล้วล้มลงไปอะอ่า
มันแพนไปตรงอื่นพอดี อ่ามันไกลด้วย
ที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองคุณผู้ชมมาคุยข่าวกันหน่อยนะ
หรือว่าใครเคยเจอประสบการณ์ไม่ต้องที่ดอนเมืองก็ได้
ถ้าดอนเมืองก็ดีหรือว่าที่อื่นนะ
ถ้ามีประสบการณ์เกี่ยวกับบันไดเลื่อนทางเลื่อนในทางเรียบแบบนี้
บันไดเลื่อนขึ้นลงสูงก็เล่ามาหน่อย
คือเราเคยเห็นแค่แบบบันไดเลื่อนที่จีนใช่ไหมเวลาที่แบบ ขาติด อะ เออ เออ
แต่ทางเลื่อนอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นที่สุวรรณภูมิที่ดอนเมือง
เราไม่เคยคิดเลยอะพี่เบิร์ตว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้
แล้วอันนี้มันเป็นบันไดเลื่อนทางราบใช่ไหม

ตั้งแต่เข่าที่ติดลงไปนะคุณผู้ชมครับ

คุณผู้ชมพี่เขาจะเจ็บมากขนาดไหน

ต่อมานะครับบ่ายสามโมงท่ากาศ
นาชาติดอนเมืองชี้แจงถึงอุบัติเหตุดังกล่าว นายการันธนกุลจีรพัฒน์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองเปิดเผยว่า ผู้โดยสารหญิงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีประสบเหตุนะครับ ท่านเนี่ยจะไปนครศรีธรรมราช

ยังไม่ทันไปเลยนี่ก็จะเดินไปขึ้นเครื่อง
เดินทางคนเดียวฮะแล้วมาประสบอุบัติเหตุ
ในที่เกิดเหตุพบว่าล้อของกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารติดอยู่
ใต้ทางเลื่อนสองล้ออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตรงนี้ต้องการบอกอะไรฮะ
เนี่ยที่เราวงแดงๆน่ะพี่เบิร์ต ใช่ไหม อ่า

ทางการท่ากาศยานดอนเมืองต้องการบอกอะไรครับ
ส่วนหลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่า
มันจะซี่หวีหรือเปล่า
ซี่หวีหรือเปล่าไอ้ที่เป็นนี่นี่ไอ้เนี่ยเรียกซี่หวีอะ
ซี่หวีเนี่ยนะครับ
มันมีปัญหาหรือเปล่าจากการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดมุมไกลก็ไม่เห็นช่วงที่เกิดเหตุ
ต้องขอดูรายละเอียดและสืบสวนก่อน
ยังไม่ขอสรุปว่าเกิดจากอุปกรณ์หรือเกิดจากการที่ผู้โดยสารสะดุดครับ
วันนี้ครับวันนี้ทีมจาก วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยจะมาร่วมตรวจสอบหาสาเหตุเพื่อให้เกิดความชัดเจน
ผู้บริการท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองยังระบุอีกว่าทางเลื่อนในสนามบินมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวครับ
เป็นของใหม่หกเป็นของเก่าสิบสี่ ของเก่าในใช้งานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นับรวมแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี นะครับ ค่ะ
เคยถามบริษัทฮิตาชิฮิตาชิเกี่ยวอะไรอะ บริษัทฮิตาชิญี่ปุ่นคือเจ้าของเทคโนโลยี ทางเลื่อนในท่าอากาศยานนี้ครับ
ได้รับคำตอบว่า ทางเลื่อนยังใช้งานได้หาก หากมีการดูแลและเปลี่ยนอะไหล่ตามที่กำหนดครับ
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะได้ตรวจสอบไปสภาพอุปกรณ์ทางเลื่อนพบว่าไม่ชำรุดใดๆ
หลังเกิดอุบัติเหตุก็ยุติการใช้งานชั่วคราวไปก่อน
คุณผู้ชมครับสำหรับทางเลื่อนจุดนี้ไม่มีเซ็นเซอร์รุ่นใหม่เหมือนกับที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ค่ะ
ซึ่งเทคนิคเรื่องอุปกรณ์เซฟตี้เป็นการเช็คความตึงของโซ่
ถ้ามีอะไรไปขัดมันตัว safety จะตัดการทำงานทันทีหยุดกึก อืม
ต่างกับแบบใหม่ที่มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ใต้หวี หากมีอะไรมากระทบเซ็นเซอร์ก็จะตัดทันทีเหมือนกัน อืม
ขณะเกิดเหตุเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานแต่ทำงานช้าจึงต้องกลับไปตรวจสอบว่าเป็นเพราะอะไร
ส่วนการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองจะดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่รวมถึงค่ารักษาพยาบาลและจะจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแลตลอด
ส่วนการชดเชยเยียวยาจะรอให้ญาติและผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับมาติดต่อเพื่อเจรจาอีกครั้งหนึ่ง
เอายังไงนะเดี๋ยวถ้าตรวจสอบแล้วก็ผมขอคำอธิบาย ที่คนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล แล้วไม่เคยใช้บันไดเลื่อนเข้าใจ อืม เออ
ช่วยอธิบายเป็นคำพูดแบบนี้ให้ประชาชนฟังหน่อย
คืออย่าใช้ศัพท์เทคนิคเยอะมาก
คืออาทิตย์ที่บอกว่าล้อหลุดลงไปมันยังสมบูรณ์
คุณต้องการบอกอะไร บอกว่าอะไรอะ ผมไม่เข้าใจ
คุณผู้ชมเข้าใจไหมถ้าคุณผู้ชมเข้าใจเบิร์ตขอความรู้หน่อย
ว่าท่าอากาศยานเขาต้องการบอกว่าอะไรฮะ
คือเอาถึงแม้ว่าพวกเราอาจจะเคยพอคุ้นเคยกันอยู่บ้างทางราก แต่พอมันเกิดเหตุขัดข้องแบบนี้เราไม่เข้าใจอะว่าอีกกระบวน
วนการหรือการทำงานแม้กระทั่งที่พี่เบิร์ตอธิบายอะไอเซ็นเซอร์โซ่มันตึง หรือ อะไรแบบไป ขัด อะไรก็ตาม เข้าใจ เข้าใจ ถูกต้อง ที่พี่ เบิร์ตบอก เออเราก็เลย แบบเอ๊ะมันหมายความว่ายังไงนะ อ๋อไม่ไม่ไม่ พี่ไม่ได้อธิบายเองนะ พี่เอา คำอธิบายมาจาก เขาซึ่งผม ก็ไม่ เข้าใจ เออครับ เออ แล้วยิ่งพวกเราถ้าไปใช้บริการของท่าอากาศยานดอนเมืองหรือว่าท่าอากาศยานที่อื่นเนี่ย มันโอกาสเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคนนะไอ้กระเป๋าที่เราลากไป แล้วไปผ่านไอ้ค่ะ อ่า เออ
จุดสิ้นสุดตรงเนี้ย อืม ใช่

มันจะต้องอ่อนแออย่างนั้นเลยเหรอมันโดนเท้าคนสักนิดนึงไม่ได้
โดนกระเป๋าที่คนจะต้องลากร้อยคนลากเก้าสิบคนมั้ง
มันโดนไม่ได้เหรอมันอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ

แต่เรื่องนี้ก็อายุการใช้งาน
อายุการใช้งานที่แบบจะสามสิบปีด้วยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะ
ลูกชายของฝั่งคนเจ็บเนี่ยบอกว่าโหสภาพจิตใจของคุณแม่
ตอนนี้เอาจริงนะถ้าเกิดเต็มสิบลดลงมาเหลือสักครึ่งหนึ่งละ
แม่แบบใจไม่ดีสภาพจิตใจแย่เลยค่ะ
ลูกชายยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ด้วยแหละ

บอกว่าตอนนี้ย้ายคุณแม่เดิมทีพอประสบอุบัติเหตุเสร็จแล้วปั๊บ

ทีนี้ย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราชแถวสุขุมวิทย์แล้วนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็นสี่โมงเย็นก็เข้ารับการผ่าตัดขา
แผลเนี่ยนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม อืม

คือแปลว่าถ้าสมมุติเกิดขนาดนี้นะหมอ
หมอเขาก็แนะนำว่าให้ตัดขา
ถ้าเกิดว่าต่ออาจจะมีอาการแทรกซ้อนได้
แล้วสภาพจิตใจของคุณแม่ลูกชายเลยบอกว่า

แม่ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะ

เพราะว่าคิดดูสิขนาดตัวลูกชายเองนะ

ลูกชายบอกว่าพ่อเนี่ยจะเป็นคนไปพูดคุยกับทางท่า

เพราะว่าก่อนเกิดเหตุจริงพ่อก็อยู่ตรงด้านหน้าสนามบินนะ

แล้วก็ไม่คิดไงว่าจะได้ยินข่าวนี้
แม่มาประสบอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
ส่วนวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชม

แต่เบื้องต้นครับประธานวิศวกรรมเครื่องกล

ท่านก็ออกมาให้ความเห็นในเบื้องต้นก่อน
ก็คือนายบุญพงศ์กิจวัฒนาชัยครับ
บอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ทางเลื่อน
และบันไดเลื่อนใช้หลักการทำงานเดียวกันคือ
จะมีจานโซ่มีเพลาค่ะ

ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นภาพนี้หรอกนะ คือมันไม่ได้เปิ

แต่เนี่ยเราฉายให้ดูว่า

อย่างคุณบุญพงศ์เนี่ย

ส่วนในที่เกิดเหตุจะเห็นแถบเสริมขั้นบันไดสีเหลืองที่กระเด็นหลุดออกไปนั้นเนี่ย
ท่านบอกว่าผิดปกติแล้วล่ะแบบนี้
เพราะโดยทั่วไปแถบเสริมขั้นบันไดจะถูกยึดติดกับเพลททางเลื่อนอย่างแน่นหนาเลยนะ
ไม่มีทางหรอกที่เราจะไปเตะแล้วมันหลุดกระเด็นออกไป
หรือถ้าจะชำรุดนะเขาบอกมีเหตุผลเดียวคือแตกหักครับ
กรณีที่เกิดขึ้นครั้งนี้คล้ายกับเหตุการณ์เมื่อปีหกสองครับสี่ปีที่แล้ว
ที่ตอนนั้นมีผู้โดยสารถูกทางเลื่อนดูดที่สนามบินดอนเมือง
แต่ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยท่านมองว่าอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างครับ

ในรูปภาพที่มีเท้าหล่นเข้าไปหลุดเข้าไป
เนี่ย ตรงแผ่นนั้นเนี่ยรับรับหนักได้ห้าร้อยกิโลนะครับซึ่งสองร้อยกิโลเนี่ยเป็นเรื่องปกติ นะครับซึ่งเรา

เพราะปกติเนี่ยขับตัวนิดเดียวเนี่ยมันหยุดเลยนะ
มันยึดน็อตอย่างแข็งแรงนะครับ ยึดน็อตแบบแน่นหนา
โอ้โหมันต้องน้ำหนักต้องหรือแรงกระแทกต้อง ต้องมากพอสมควรนะครับ
สิ่งที่ท่านประธานบุญพงศ์ท่านพูดนะคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่เนี่ย จะ อยู่ติดกับซี่ หวีอะ อ๋อที่เมื่อ กี้เราวงให้ดูอ๋อ
อันนั้นแหละคุณผู้ชมที่ท่านบอกว่า
ถ้าจะชำรุด ก็มีอย่างเดียวคือ แตกหัก นี้นะครับ เกิดการ แตกหัก
คือมันไม่มีทางที่เท้าเราหรือว่าล้อเนี่ยมันจะไปเตะแล้วมันแตกได้หรือหลุดได้
ซี่หวีคือที่หายไปบางส่วนถูกไหมที่มันหายแหว่งไป
อย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้ครับถ้าท่ากาศยานดอนเมืองติดต่อให้ทาง
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยจะไปตรวจสอบ
แล้วก็เตือนประชาชนว่าถ้าหากต้องใช้บันไดเลื่อนหรือว่าทางเลื่อน
แล้วพบเสียงดังออกมาผิดปกติ ก็อย่าไปใช้ครับต้องเลี่ยง ค่ะ
เมื่อใช้งานเนี่ยควรจับราวเพื่อความปลอดภัย
และที่สำคัญ ระหว่างเราอยู่บนสายพานเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณ ผู้ชมฮะครับ
ควรงดใช้อุปกรณ์การสื่อสารทุกชนิดนะ
หลักก็คือเผื่อว่ามันเกิดอะไรผิดปกติ
เราจะได้มีสติแล้วก็ ไม่ได้จดจ่ออยู่กับมือถือไง อ๋อ
ไม่ได้โฟกัสอยู่แค่มือถือจะได้รู้แล้วก็ระวังตัว
ทีนี้มีความเห็นมาจากนายแพทย์จิรรุตชมเชยครับ
กุมารแพทย์โรคระบบหายใจ

ไอ้ซี่แปลงหรือซี่หวีของตัวกันของบันไดเนี่ย ของบันไดเลื่อนเนี่ยนะ

อย่างคุณหมอจิรรุตท่านเคยคุยกับช่างซ่อมบันไดเลื่อนที่มาตรวจเช็คที่โรงพยาบาลก็บอกว่าไอ้ซี่แปรงซี่หวีเหล่านี้มันเป็นตัว
กันไม่ให้อะไรแปลกปลอมเข้าไปในระบบไอ้ข้างใต้ไง แล้วถ้าไอ้ซี่หวีเนี่ยมันแตกเมื่อไหร่นะอาจจะเป็นเครื่องดูดอะไรก็ตามที่ผ่านมาตรงนี้ได้ทั้งหมด อ่าอ่า อ๋อ

รวมไปถึงขาคนด้วยหรือไม่นะ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างที่ช่างบอกมา
ก็สอนให้รู้เลยว่าสิ่งเล็กถ้ามันผิดพลาดขึ้นมา
ความเสียหายมันอาจจะใหญ่หลวงได้ครับ

แล้วคุณหมอจิรรุตก็แชร์โพสต์ของผู้ประสบเหตุทางเลื่อนสนามบินดอนเมือง

แล้วตอนนั้นทางสนามบินก็ขออภัย

ก็ไอ้ครั้งนั้นนะคุณผู้ชมที่เขาพูดถึงกันที่เคยเกิดเกิด

เด็กนะต้องเย็บไปสิบเอ็ดเข็ม

อาจารย์ออสมองยังไงอาจารย์ออสบอกหนึ่งเก่าสองขาดการซ่อมบำรุง
อาจารย์ฟันทงเลยนะครับรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ครับ
อาจารย์ออสอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านพูดถึงกรณีทางเลื่อนของท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
ดูดขาผู้โดยสารผู้หญิงจนต้องตัดขาบอกว่าขอให้ปลอดภัย
ในกรณีนี้ประโยคเดียวสั้นเลยว่ามันเก่าและเกิดการชำรุด
ก็ทำกันเฉพาะเรื่องของมอเตอร์สายพานขับนะครับเพื่อให้ใช้ได้
แต่ว่าจุดที่อันตรายที่สุดอาจารย์บอกว่าคือจุดสิ้นสุดทางเลื่อน
เหมือนรถอาจารย์เปรียบเทียบแบบนี้ รถเนี่ยบ้านเราให้ใช้ได้ ห้า ปี สิบ ปีใช่ไหมนะครับ
แต่รถยี่สิบปีก็ยังเอามาแล่นได้ใช่ไหมเอามาวิ่งได้ใช่ไหม
เพราะว่าเครื่องยนต์มันยังใช้ได้ใช่ไหมแต่ได้มองอันตรายในจุดอื่นไหมครับ

แต่เราก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะครับประโยคเดียวสั้นเลยก็คือว่ามันเก่า
แต่ว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างอันตราย
ก็คือช่วงที่เรียกว่าระวังสิ้นสุดทางเลือดเนี่ย
ซึ่งเป็น โลหะหรือเป็นอลูมิเนียม
ตอนนี้ถ้ามันเปิดขึ้นมาก็จะมีจุดที่มันสามารถที่จะดูดได้
เหมือนเหมือนบ้านเราอะรถเขาบอกว่าให้ใช้ได้ห้าปีสิบปีรถยี่สิบปียังวิ่งในท้องถนนเพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องยังวิ่งได้
อุบัติเหตุทางเลื่อนหรือบันไดเลื่อน
ของท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ
เมื่อสิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมามีคุณแม่คนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
โพสต์เล่าเหตุการณ์นาทีชีวิตของลูกชาย

ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับแม่ทุกคน

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เท้าเข้าไปติดในบันไดเลื่อนน้องลงบันไดจูงมือแม่
แต่น้องอาจจะยืนชิดกับตัวบันได

จึงทำให้เสียดสีและดูดเข้าไปในซอกบันไดเลื่อนนะครับ
ขณะที่เท้าเข้าไปติดบันไดเลื่อนหยุดทำงาน
จึงทำให้น้องได้รับบาดเจ็บไม่ถึงกระดูกนะครับ
เป็นแผลที่หลังเท้าเย็บสิบเอ็ดเข็ม
เหตุการณ์ครั้งนี้ใช้เวลาสามสิบ สามสิบนาที
ในการเอารองเท้าของน้องออกจากบันไดเลื่อน
แล้วคุณพ่อก็ใช้แฉลงแฉลงเนี่ยงัดนะครับ
ในช่วงท้ายของโพสต์คุณแม่ท่านนี้แนะนำให้ผู้ปกครองนะครับ
บอกว่าให้เด็กผมว่าผู้ใหญ่ด้วยนะครับควรสวมรองเท้าหุ้มส้น
หรือรองเท้าผ้าใบนะครับเวลาที่ที่จะต้องไปใช้
ผ่านไปไหนที่มันมีบันไดเลื่อนเพื่อความ ปลอดภัยฮะอ๋อ
คือถ้าเป็นยางมันมีความยืดหยุ่นไง
พอมันไปสีปั๊บสีปั๊บมันดูดดูดปั๊บมันดึง
ดึงปั๊บอะไรที่ติดอยู่กับกับวัตถุนั้นบ้างอะ
รองเท้าก็คือขา ก็เบียดเบียดเบียดเบียดเบียดเข้าไปดูดิมันน่าน่ากลัวแค่ไหน ครับ
โอ้โหแล้วนี่มันเกิดขึ้นที่สนามบินในประเทศไทยดอนเมืองใช่
แล้วก็มีสายการบินอย่างน้อยเก้าสายการบินนะ
เขาก็บอกว่า คือตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนกำลังหลั่งไหลเข้ามา
แล้วข่าวนี้ออกต่างประเทศแล้วนะ Fox News The Sun อะไรก็มาแล้วนะฮะ ครับ